คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกครั้งนะคะ
กับรายการจอมคุยกับจอมขวัญนะคะมีจอมคุยคนหนึ่งกับจอมขวัญคนเดิมคนนี้นะคะ
อี พี ที่หกค่ะเอาจริงถ้าเราไล่เรียงกันนะคะ
เราจะทำจอมคุยกับจอมขวัญไปเรื่อยเนี่ยนะคะก็คงจะครบทุกอาชีพเพราะว่า
ยังนึกไม่ออกว่าอาชีพไหนที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากโควิดสั่งซาไปแล้วเนี่ยอาชีพไหนที่จะยังคงเป็นเหมือนเดิม
ไม่ต้องปรับตัวเลยไม่มีอะไรใหม่เลยนึกไม่ออกเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าแขกรับเชิญ อี พี ที่ หก ของเราค่ะ เป็นโอป้าอ่าไม่ได้เป็นไอดอลนะคะ
อาชีพหลักไม่ได้เป็นไอดอลอันนั้นเป็นอาชีพเสริมนะคะ
อาจารย์ท่านนี้นะคะเป็นรองคณะบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ
แล้วก็ยังเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประจักษ์ก้องกิรติ
จะเรียกว่าโอป้าประจักษ์

สวัสดีครับคุณจอมขวัญแนะแนะนำซะไปต่อไม่ถูก
เป็นการแนะนำแขกที่แบบเฮ้ยช่วยให้เกียรติตำแหน่งทางวิชาการกันด้วย
อาจารย์เราพบกันในวาระที่แบบไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมคะ?
ก็ต้องออนไลน์ ไม่ได้เจอตัว ไม่มัน
ปกติแล้วเราจะเห็นอาจารย์ประจักษ์เวลาถูกสัมภาษณ์หรือเจอคำถามต่างๆ
จะแบบไปในทางหนักจริงจังเข้งขรึมใช่ไหมคะ
ซะเป็นส่วนใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่ ใช่ใช่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบบไม่ได้คงรูปอยู่ในความเป็นโอปป้าประจักษ์อย่างเงี้ย
แบบเป็นเป็นประจากธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ใส่กางเกงขาสั้นอยู

แต่ว่าเวลาสอนในห้องอะถ้าใครไปคุยกับนักศึกษา
นักศึกษาจะบอกนะว่าผมเป็นคนตลก

ซ่อนไว้ในห้องเรียนอืมห้องเรียนจะจะปล่อยมุกเยอะ

มันก็มุกแป๊กก็มีแต่ว่านักศึกษาก็บอกว่าให้คะแนนความพยายาม

อาจารย์วันนี้ตลอดวันทำงานอะไรบ้างคะ
คือเพราะเป็นรองคณะบดีมีงานบริหารด้วย
คือก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนี้มันทำงานสั่งงานทางออนไลน์หมด อ๋อ

เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกกันจริงๆนะคะคุณผู้ฟังดิฉันไล่เรียงกับอาจารย์ประจักษ์ว่า
ในหนึ่งปีของอุดมศึกษาในประเทศไทยเนี่ยตอนไหนเปิดเทอมตอนไหนปิดเทอมจำไม่ได้
ก็อย่างว่าเราเรียนจบมานานแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราเทียบช่วงโควิดก่อน
ก็ประมาณสักมกราคมกุมภาพันธ์อันนั้นเริ่มเห็นผลแล้ว แล้วก็เริ่มมาปิดจริงจัง
ก็ประมาณมีนาคมเริ่มชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วก็ณตอนนี้ค่อยๆเริ่มกลับมาเปิดเนี่ย ครับ
คือมันคล่อมอยู่พอดีเลยกับเปิดเรียนเต็มเทอมใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วพอคล่อมพอดีก็เท่ากับว่ามันไม่มีเวลาเตรียมตัวอะไร
เท่ากับเหลืออีกประมาณครึ่งเทอมแบบ เจ็ดแปด สัปดาห์ที่ทุกคนต้องแบบโกลาหลปรับตัว อืม
อาจารย์ถ้าถ้าพูดในมุมของการเป็นเป็นผู้สอนก่อนนะคะยังไม่เอาผู้บริหารนะคะการเป็นผู้สอนเนี่ยตอนนั้นอาจารย์เตรียมก่อนที่จะมีการประกาศจริงไหมคะว่าเฮ้ยสงสัยเดี๋ยวคงแบบ ไม่ได้มาเรียนแล้วเดี๋ยวคงต้องหาวิธีอื่นแล้วคือตอนนั้นเตรียมตัวก่อนนานที่เขาจะประกาศจริงไหมคะ
เริ่มมีการคุยกัน แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะล็อกดาวน์จริงจังแบบ ไม่สามารถมาใช้ห้องเรียนได้เลยฮะตอนนั้นทุกคนยังจินตนาการไม่ออก ว่าสอนออนไลน์มันคือยังไง คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันพูดกันมานานแล้วมหาลัยแต่จริงๆไม่มีมหาลัยไหนทำเลยนะ ก่อนมาเกิดโควิดอะไอสิ่งที่เรียกว่าเอา รียนออนไล
ไม่เคยมีใครใช้โปรแกรมเหล่านี้มันมันไม่ได้ถูกเอามาใช้

ฉะนั้นไอตอนนั้นที่บอกให้เตรียมอะ ทุกคนก็อะโหเตรียมเตรียมแต่ว่าทำยังไงทำอะไรก็ไม่มีใครจินตนาการออก อ่า
ฉะนั้นมันโกลาหลพอประกาศปุ๊บแล้วบอกมหาลัยปิดแล้วไม่ต้องมาแล้วให้เตรียมอยู่บ้าน
ฉะนั้นการเรียนรู้โปรแกรมเหล่านี้ก็เรียนกับเจ้าหน้าที่จากทางบ้านด้วย ก็สอนกัน ทางออนไลน์ อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ของอาจารย์จะคนที่เป็นแบบผู้สอนนะคะคนที่เป็นคนสอนจะรับผิดชอบทั้งต้องเป็นคนที่เรียนรู้โปรแกรมมาก่อน
ต้องเตรียมเนื้อหาให้เหมาะกับการใช้สื่อแบบนี้ก่อน แล้วเปลี่ยนสถานะเป็นเราต้องถ่ายทอดผ่านพวกวิธีการใช้งานแบบนี้ให้ได้ถูกไหมคะ ใช่
อาจารย์อาจจะต้องเป็นคนสอนน้องนักศึกษาด้วยป่ะคะ
คือถ้าอาจารย์รุ่นน้องๆผมก็ถือว่ารุ่นกลางๆแล้วในคณะ ถ้าอาจารย์รุ่นเด็กๆโอ้ยเขาสบายเลยเขาให้เขาสอนออนไลน์เขาเขาทำได้เลยทันทีค่ะ
มันแบบเป็นธรรมชาติของรุ่นผมก็ปรับตัวแบบปานกลางไม่ถึงกับใช้เวลานานมากแต่ก็ต้องปรับตัวอยู่ดี
อย่าห่วง เขา แต่ถ้าอาจารย์รุ่น รุ่นที่ท่านอาวุโสเลยก็ต้องเข้าใจท่านไม่ไม่คุ้นเลยอะไม่ถนัด
ห่วงแต่เราเถอะนะ ไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงเขา

กินเวลามากใช่เทอมนี้ก็ถือว่า สงสาร นักศึกษา นะ ปล่อยเกรดแล้วคะปล่อยเกรด
ต้องยอมรับว่าทุกคนปล่อยเกรดมากกว่าปกติ
คืออาจจะไม่ใช้คำว่าปล่อยเกรดแต่ว่าเราปรับมาตรฐานไง อ่า
เราก็ไม่สามารถไปโหดกับนักศึกษาได้
มันก็ไม่แฟร์ว่าโอ้เราจะไปวัดเหมือนปกติเลยเหรอ
มันแบบนักศึกษาห้องสมุดก็ปิด ค้นคว้าก็ไม่ได้อะไรเงี้ย อืมอ๋อ
เรียนก็ไม่ได้มาเจอกับเราติวกับเพื่อนก็ไม่ได้
มันก็ลำบากไปหมด ทุกคนก็แบบเออใจดีขึ้นมาหน่อยค่ะเอ๊ะ
ปกติอาจารย์ประจักษ์นี่ให้เกรดยังไงคะโหดไหม
ถือว่าเป็นเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของคณะคะ
ที่ให้เกรดโหดถ้าเรียงแบบซุปเปอร์โหดอย่างนี้
อาจารย์อยู่ที่เท่าไหร่คะ โหอยู่อันดับต้นๆเลย
ด้วยความภูมิใจด้วยตอบคำถามด้วยความภูมิใจด้วย
เด็กเขามีระบบของเขานะ เขาแบ่งอาจารย์เป็นสองพวก ค่ะค่ะ
พวกหัวกะโหลกกับดอกไม้ แล้วหัวกะโหลกก็จะมี หนึ่งอัน
อันสามอันสี่อันห้าอัน ใช่ ค่ะเยอะสุดห้าเหรอคะ

อยู่ประมาณสามหรือสี่กะโหลก

แพ้อาจารย์เกษียณอาจารย์เกษียณได้ห้า

อาจารย์ทีนี้จริงๆเราจะต้องคุยเรียงกันไปก่อน
แต่เพราะเอิญว่านึกขึ้นได้ค่ะคืออย่างเราเป็นผู้สอนนักศึกษา
หรือว่านิสิตก็แล้วแต่ในในส่วนของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ
ของระดับอุดมศึกษา ความพร้อมหรือว่าความมีไม่เท่ากัน
มีไม่เหมือนกันของอุปกรณ์นะคะอินเทอร์เน็ต
หรือว่าบริบทชีวิตนะคะมันเหมือนกับประเด็นตอนที่พูดถึงการเรียนออนไลน์ของน้องๆ
ตั้งแต่เด็กแบบประถมอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
มันมีความเหลื่อมล้ำกันเองไหมคะในระดับอุดมศึกษา
มีแน่นอนไม่ใช่นักศึกษาทุกคนมี คอมพิวเตอร์อืม

ฉะนั้นอันนี้มันก็เหลื่อมล้ำแล้วเพราะว่าเรียนจากมือถืออะ
มันก็ไปเกี่ยวกับสัญญาณเน็ต อีก อ่า ใช่

ฉะนั้นสัญญาณเน็ตก็ไม่ดี
หรือบางคนแบบว่าแม่ไม่โอนตังมาแล้ว

สัญญาณเน็ตมันก็ไม่ได้ละ
ส่วนใหญ่แก้ไขปัญหาลักษณะแบบนี้ไปไงคะ

เราจะไปเปลี่ยนฐานะของแต่ละครอบครัวของเด็กแต่ละคนแบบทันทีเพื่อให้แบบเรียนได้ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์มันคงทำไม่ได้แก้ปัญหากันยังไงอะคะอาจารย์
ก็แบบมีการซื้อซิมแจก

มีการแบบว่าช่วยทางเนี้ยอุดหนุน

แล้วก็แต่ละคณะก็แบบมันมีคอมพิวเตอร์เหลือ

ไม่มีจริงๆให้มายืมคอมพิวเตอร์ได้ ที่ที่คณะก็ช่วยกันนะช่วยกันอืม อืม ค่ะ
ทั้ง เจ้าหน้าที่อาจารย์ผู้บริหารมหาวิทยาลัย แล้วนักศึกษาเขา

ถ้ามันมีความแตกต่างของคนที่เข้ามาสู่ระบบเดียวกัน
ระบบเองต้องรองรับแล้วก็แก้ปัญหานี้ให้ได้ด้วยตัวเอง

มีไม่มีอะไม่มีลองเดี๋ยวลองหาเอานะ

คือตัวระบบถ้าเลือกจะใช้ทางใดทางหนึ่ง

ใช่ครับก็จริงๆเป็นหน้าที่ของมหาลัยนะ อ๋อ
ของผู้บริหารของคณะเราก็ต้องต้องช่วยเหลือนักศึกษา

ฉะนั้นจริงๆอะบางที่เขาก็ลดค่าเทอมให้ด้วย
เพราะว่าการที่ไม่ได้มาเรียนในห้องเรียนเลย
ฉะนั้นนักศึกษาเขาก็ถือว่าในฐานะผู้ซื้อบริการ
ถ้าเราพูดอย่างเงี้ย เขาก็เสียเปรียบใช่ไหม ค่ะ
เขาใช้บริการได้ไม่คุ้มค่า อ๋อ

ก็ลดค่าเทอมให้แล้วก็รวมถึงเทอมที่จะถึงเนี้ย
เราก็จะมีทุนให้ด้วยมีทุนเยอะมากครับ อ๋อ
ลดค่าเทอมบวกแถมเกรดให้ด้วย ไม่ไม่ไม่

ถ้าพวกหัวกะโหลกก็อาจจะยังไม่ ไม่แถมเท่าไหร่
อาจารย์ทีนี้ตอนที่มีการปรับตัวกันเนี่ยนะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกถ้าเป็น คนรุ่นใหม่
คนที่เป็นผู้สอนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนะคะ
เรียนเทียบเคียงว่าเรียนรุ่นประมาณอาจารย์เนอะ
แม้ว่าหน้า เราจะแบบ ควรจะได้รับการรักษามากกว่านี้อืมอืมอืมรุ่น
อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเรื่องของงานหลักของอาจารย์เลย
แต่ทีนี้อย่างที่เราอาจจะได้เห็นอยู่แล้วนะคะว่า
ในช่วงที่มีปัญหาเรื่องโควิดใหม่เนี่ยมันมีอยู่หลายเรื่อง
ในแง่ของการตัดสินใจการสื่อสาร
การใช้ภาวะผู้นำการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่าง
จริงแล้วถ้าให้อาจารย์เลือกมองเอาเอาแค่สามเรื่องหลัก
ที่ในมุมของ อาจารย์มองนะคะสามเรื่องหลักอืม
ในช่วงที่เราฝ่ากันมาจนถึงวันนี้เนี่ย
เรื่องหลักที่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยคืออะไรคะ?
คือถ้าเรื่องการเมืองแน่นอนก็ต้องพูดเรื่องเอกภาพในการทำงาน
อันที่สองอันนี้มันไม่ใช่การเมืองซะทีเดียว
แต่เป็นตัวแบบระบบราชการอะ
ประสิทธิภาพของระบบราชการไทย
เราก็เห็นว่ามันเป็นยังไง
อันที่สามก็ โอ้โหความเหลื่อมล้ำนะ
อันนี้มันก็เราก็จะเห็นชัด ค่ะ
โดยแบบไม่ต้องรอนักเศรษฐศาสตร์มาพูดละ

เราเห็นภาพคนไปเข้าแถวรอรับอาหาร
น้องก็เห็นละโอ้ความเหลื่อมล้ำสูงจริงๆ

จริงถ้าไม่กำหนดว่าสามเรื่องอาจารย์มีได้ถึงกี่เรื่องคะ?

แต่เรื่องดีๆไงเรื่องดีๆก็เยอะ

คนจะช่วยเหลือกันเองใช่ไหม
คนแบบที่เราเรียกว่าภาคประชาสังคมอะไรเงี้ย
ภาคประชาชนที่แบบลุกขึ้นมาทำอาหารแจกกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็เป็น เป็นภาพที่ดีที่ เราเห็น อืมค่ะ

เราเห็นโอ้โห คนไปที่วัดมีโรงทานอะไรเงี้ยทำอาหารแจก อืม ค่ะ

ไม่ได้เกี่ยวกับมหาลัยที่เป็นทางการด้วยนะ
อยู่ดีก็มีเด็กศิษย์เก่าเขาลุกขึ้นมาทำกันเอง
อันนี้ผมผมว่ามันก็ดีเป็นภาพเป็นภาพที่เป็นด้านบวก
ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดเนี้ย
เอาแบบปัจเจกก็คือมันกระทบกับการทำงานของอาจารย์แน่ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าวิธีการเรียนรัฐศาสตร์กันละกันอาใช้ของรัฐศาสตร์ของอาจารย์คือส่วนใหญ่มันจะเป็นการเรียนโดยการถกเถียง
เจอ หน้าแลก เปลี่ยนใช่ไหมคะมุมมอง ต่างๆ เนื้อหาด้วยนะคะความคิดเห็นด้วย ครับใช่ ใช่ ครับ
ทีนี้ต้องปรับตัวยังไงเพื่อให้เนื้อหาที่จริงแล้วในห้องเรียนมันมันเป็นอารมณ์แบบนี้
เป็นบรรยากาศแบบนี้ให้มันเกิดขึ้นผ่านโปรแกรมต่างๆได้คะอาจารย์
โอ้ตรงเนี้ยยากมากยากมากคือสุดท้ายอะข้อสรุปที่ได้
อันนี้จากการแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ท่านอื่นด้วยคือ
เพราะว่านักศึกษาเขาจะไม่อยู่กับเราละมันไม่เห็นหน้าค่าตากันไม่มีปฏิสัมพันธ์
แล้วส่วนใหญ่นักศึกษาจะปิดกล้องใช่ไหมครับ ต่อให้เราจะบอกให้เปิด
นักศึกษาไม่อยากเปิดเพราะว่าก็เข้าใจได้ คือบางคนยังไม่ตื่นมั่ง
บางคนยังไม่ได้อาบน้ำบางคนแบบกินข้าวไปด้วยเรียนไปด้วย
เขาก็ไม่อยากเปิดกล้องหรือบางคนอะเขาไม่ได้มีห้องส่วนตัวของเขาที่เรียนแบบเงียบๆได้ เออเออ
ฉะนั้นอะเราก็เข้าใจส่วนใหญ่เขาจะปิดกล้อง แต่พอปิดกล้องอะเป็นปัญหาละเราไม่เห็นหน้าเด็กเลย ค่ะ
มันเหมือนคุณจอมขวัญสัมภาษณ์คุยกับคนแล้วไม่เห็นหน้าคนสัมภาษณ์ ใช่
ว่าเขาสีหน้าท่าทางเป็นยังไงอะ มันเหมือนเรา คุยอยู่คนเดียวอะมันลำบากมันก็มันก็ไม่ได้มันสร้างบทสนทนาลำบาก ใช่ ใช่ ถ้า
ถ้าเทียบงานของอาจารย์กับของจอมขวัญเนี่ยนะคะของอาจารย์จะยากกว่าเยอะ
อย่างสมมุติ อย่างสมมุติเวลาเราสัมภาษณ์แขกผ่านทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะหรือว่าผ่านทางวิดีโอคอล
อะวิดีโอคอลตัดทิ้งแล้วกันคือถ้าวิดีโอคอลมันแปลว่ามันยืนมันการันตีว่าเราได้เห็นหน้าเขาใช่ไหมคะ
จะเหมือนกับแบบเพื่อความปลอดภัยหรือว่าความเป็นส่วนตัวใดก็แล้วแต่ไม่ใช่เฉพาะช่วงโควิด
บางทีเราจะใช้เป็นภาพแบบที่ไม่ใช่ภาพตัวเขาจริงๆ
แต่ของจอมขวัญจะไม่ยากเท่าของอาจารย์ประจักษ์
เพราะเราการันตีว่าเขาอยู่ ในสายกับเราแน่เพราะมันตัวตัว อืม
แต่ของอาจารย์ตอนปิดกล้องอาจารย์ยืนยันได้ไหมคะว่าอยู่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆของผมอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่รู้อยู่โดยทำอะไรไปด้วย
อาจารย์ทุกคนพบว่าอัตราการเข้าเรียนนี่ดีขึ้นมาก
ถ้าในแง่ออนไลน์นะเพราะว่ามันแค่มาเปิดคอมทิ้งไว้ ค่ะค่ะ
คนอยู่ในคลาสอะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งเลยตั้งแต่เรียนออนไลน์ อ่าค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าที่เปิดเอาไว้เนี่ย
มันเล่นเกมออนไลน์ไปด้วยไหม
หรือมันแบบหลับไปแล้วหรือยัง
หรือเปิดจอทิ้งไว้แต่แบบไปอาบน้ำไปทำธุระอย่างอื่น

อันนี้เราเราก็จะไม่สามารถเช็คได้
อาจารย์เดี๋ยวนี้ตอนถ้าเวลาเรียน
วิธีการเรียนตามปกติเขายังเช็คชื่อเด็กด้วยกัน

แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เช็ค แล้วระดับมหาวิทยาลัย อ่า อ๋อค่ะก็
ก็ไม่เป็นไรสมมุติว่าคุณออนไว้ให้เห็น

หรือออนไว้เฉยแต่ไม่ได้ฟังก็ไม่เป็นไร

ก็บางทีก็ไม่ได้เช็คอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่แต่บางคนเขาอัดเสียงไว้ไง อ่า
เขาก็มาฟังมาฟังทีหลัง

มันก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์

แต่แบบ การที่ไม่เห็นหน้านักศึกษาเลย อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่มันยากที่สุด
เพราะว่าเวลาเราถามคำถามไปบางทีอะ
ถ้าในห้องเรียนอะถามไปแล้วเงียบ
หรือเราก็จะแกล้งชี้บางคนให้ตอบละ

หรือแบบจิ้มไปที่ใครอะไร สงสารเนอะอาจารย์เหงาไหมคะ?

แล้วก็เอามาอัพโหลดวิดีโอแล้วให้นักศึกษามาดูเอง
แต่นั่นมันเป็นทางเดียวเนอะอาจารย์
เพราะจริงแล้วลักษณะที่อาจารย์บอกคือจริงต้องถกเถียง
ต้องแลกเปลี่ยนความเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ฉะนั้นวิชาที่แบบจะกระทบมาก
คือยิ่งวิชาแบบเชิงปรัชญา ถก เถียง อื ม
ส่วนใหญ่เราสอนกันอะเราแบบเดินตลอด
ไม่ได้อยู่หน้าห้องไม่ได้ยืนเฉย
จะเดินไปคุยกับนักศึกษาเอาไมค์ไปจ่อให้คนนั้นคุย
เอาไมค์จ่อด้วยเหรอคะกดดันเหลือเกิน แล้วมันต้องเป็น
ใช่วิชาแบบปรัชญาไงเพราะมันเป็นการฝึกทักษะในการคิดและการตั้งคำถาม
แล้วพอคนหนึ่งตอบแล้วก็บอกอะคุณคิดยังไงคำตอบของเพื่อนของคุณเงี้ย
คือมันต้องมีมีบทสนทนากันตลอดเวลา
มันมันก็จะยากเพราะออนไลน์
คือนอกเหนือจากว่าเราไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเด็กอยู่กับเราจริงๆณเวลานั้น
จริงสักกี่คนนะคะหรือว่าสมาธิเขาอยู่จริงกี่คนแล้ว
คือในแง่สมมุติว่าถ้าเราอนุมานเอาว่าทุกคนอยู่กับการสอนกับการเลคเชอร์ของผู้สอน
เราก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเขามีปฏิกิริยาอย่างไร
คือมันยากเหมือนกันนะคะอาจารย์คือการทำสัมภาษณ์หรือว่าการคุยกันหลายๆคนผ่านโปรแกรมคือ
อย่างแรกคือบางทีเน็ตหนืดอันนี้โทษเน็ตไปก่อนนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ คนคนเหนื่อยๆก็มีแบบอย่างเช่นแบบเออมันอยู่บ้านเนอะอาจารย์ใช่ใช่
แบบท่านั่งทำอะไรไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะมันมันถูกดึงความสนใจได้ง่าย
เผลอง่ายกว่าในห้องเรียนมั้งอาจารย์โอ้ต้องง่ายกว่าสิ
ใช่บางคนน่ะเรียนเรียนอยู่มีเสียงตะโกนแม่มาบอกมาล้างจานได้แล้วกองพะเนิน

ที่อาจารย์บอกเนี่ยนะคะคือมันจะมันจะมีผลเหมือนกับที่ทางรายการที่ ที่คุณจอมขวัญเนี่ยค่ะเขาสัมภาษณ์แขกเช่นเดียวกันค่ะ
คือถ้าสมมติคน ทำงานแบบนี้นะอาจารย์จะเข้าใจเลยว่าการคุยกันผ่านเนี้ยผ่านออนไลน์ผ่านโปรแกรมมันไม่ work เลยสำหรับการสื่อสารของของเราไม่ว่าจะกับใครใช่ไหมคะ อืม
อย่างอันเนี้ยสมมติว่า สมมติถ้านั่งคุยกับอาจารย์ประจักษ์แบบเห็นหน้าตัวตัวอย่างเงี้ยคือเราจะรู้แล้วว่าอาจารย์ประจักษ์เบื่อแล้วเว้ยเออหันหัน หันหันกายออก ไปด้านนั้นอ่าหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ อืมอืมอืม
ใช่ไหมภาษากายภาษาธรรมหรือแบบถ้าอยู่ในห้องเรารู้แล้วเนื้อสามงงแล้วตอนเนี้ยไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี้ยเห็นหน้ามันแล้วรู้แล้วจิตวิญญาณมันออกจากร่างไปแล้วก็คือว่ามันไม่อยู่กับเราแล้วมันแบบอ่ะเราเห็นปุ๊บเรารู้แล้วเราต้องปรับเนื้อหาทันทีหรือเราต้องย้อนแล้วกลับไปบรรยายซ้ำอะไรอย่างเงี้ยต้อง
แววตาค่ะอาจารย์อย่างตอนเนี้ยเราเราคุณผู้ฟังคะเราเราสัมภาษณ์อาจารย์ประจักษ์ผ่านทางโปรแกรมเหมือนกันนะคะเราไม่ได้นั่งเจอหน้ากันอาจารย์ประจักษ์มองที่จอแล้วเห็นหน้าจอมขวัญจอมขวัญมองที่หน้าจอแล้วเห็นหน้าอาจารย์ประจักษ์แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สายตามองกันอะ คือใช่ค่ะคือเราอาจจะไม่ได้อยากจ้องกันก็ได้นะคะคุณผู้ฟังแต่ว่า คือ มันมันไม่ได้เหมือนแบบคนมองตากันว่าแบบเฮ้ยมันบางอย่างมันมันบอกอย่างเช่นบางบางคำถามเขาอาจจะอึดอัดที่จะพูด
แบบบางอย่างเขาสนุกมากเลยที่จะพูดคือแววตามันบอก อันนี้คือเราจ้องผ่านกัน อาจารย์อาจารย์ใช้การสื่อสารผ่านแบบแววตาหรือว่า eye contact หรือแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันสื่อสารที่ต้องเจอหน้ากันกับนักศึกษาเนี่ยเยอะแค่ไหนคะ อืม โหเยอะเยอะครับยิ่งพวกวิชาสัมมนาที่แบบคนแค่สิบคนสิบห้าคนอะแล้วมันวิชารัฐศาสตร์มันต้องเถียงกันเยอะใช่ไหมสัมมนาเถียงกันเยอะมันต้องดูที่สีหน้า

ออนไลน์ก็ยังต้องต้องใช้อยู่คะอาจารย์จะเลือกแบบไหนคะ ถ้าสถานการณ์การควบคุมโรคตอนนี้เป็นแบบนี้นะที่ที่เราผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์มายี่สิบกว่าวันแล้วเนี่ย ผมอยากกลับไปสอนในห้องเรียนเทอมที่จะถึงเนี้ยสิงหาเพราะตอนนั้น ถึงสิงหาแล้วมันก็สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้อีกคือผมว่า ค่ะ อืม
ถ้าเรียนต่อไปแบบนี้ออนไลน์อีกเทอมหนึ่งอะสงสารเด็ก จริงๆเด็กเป็นคนบ่นมาเองว่า ประสิทธิภาพมันลดลง แล้วเราผมก็ทำ survey ของคลาสตัวเองคร่าวๆมีร้อยคนเนี้ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกอยากกลับมาเรียนในห้องแล้ว จริง อืมอืม เนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็ล้ามันล้ามีความเหนื่อยล้าไม่มีสมาธิ อืม

คือตอนนี้ชีวิตมหาลัยเขาหายไปเลย
อ่าใช่ใช่ค่ะมันประสบการณ์มิติอื่นของเขาใช่ไหมคะ
มันมีช่วงไหนที่ตัวอาจารย์เองก็รู้สึกแบบ โห
ขนาดเราเข้าใจประเมินได้แล้ว
เราสามารถจัดการทั้งส่วนตัวแล้วก็ส่วนงานของเราได้แล้ว
แต่ว่ามันแบบมันมีภาวะไหนไหมคะ
ที่แบบรู้สึกแบบกล้ำกลืน ดิ่งมากรู้สึกแบบอ่อนล้า
หรือแบบความรู้สึกแบบที่มันเป็นทางลบ
อาจารย์อาจารย์เคยเจอในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้บ้างไหมคะ?
ก็มีก็มีครับคือพอสอนไปได้สักสองเดือนอะ
เราก็รู้แล้วแล้วมันนั่งทำงานทั้งวันอะไร
แล้วแบบผมว่าอันหนึ่งที่ทุกคนอาจจะเป็นก็คือว่า
ทั้งที่จริงมันทำไม่ทำไม่ได้หรอกใช่ไหม ดู อืม
ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยการที่ต้องมาทำอยู่ที่บ้านอะ
หลายอย่างมันก็ไม่เอื้อแต่เราก็รู้สึกรู้สึกผิดไง
ถ้าไม่ขยันถ้าไม่ทำงานแบบว่าให้หนักเท่าเดิม
ก็เลยยิ่งเครียดเนาะ แต่ว่ามันจะไม่รู้ตัวไงในช่วงแ อืม
แรก และและสักพักหนึ่งอะเราจะเริ่มรู้ อืม อืม
คือจริงๆเราก็เห็นจากนักศึกษาก่อน
คือนักศึกษาก็เรียนอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกอะตื่นเต้น

พอสักพักมันจะเงียบแล้วมันจะหายไป
เรียนไป สามสี่ อาทิตย์อะเราจะรู้ไม่เหมือนเดิมละ
ตัวเราเองเราก็ค่อยมาเรียนรู้เหมือนกัน

เหมือนแบบถูกขังอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย
ช่วงที่แบบวิกฤตสุดๆที่ผ่านมาได้บ้างคะ

คืออันนึงอะข้อดีคือมีเวลามากขึ้น

ไม่เดินทางเพราะว่าปกติสามชั่วโมงไปกลับ

รังสิต เวลาไปสอนรังสิต นี่ ค่ะ
นานกว่าไปสิงคโปร์อีก นะครับ ค่ะ
ไปกลับปทุมธานี เวลาไปสอนธรรมศาสตร์รังสิตอาจารย์บ้านอาจารย์ อยู่ไหนคะ

ลาออกไหมคะอาจารย์อ๋อยังไม่ต้องเนาะไปได้เนาะ

ได้อ่านแบบนิยายมากขึ้น

ใช่คือหนังสือที่ซื้อไว้เยอะแยะเลย
ที่แบบปกติแล้วเราไม่มีเวลาอ่านหรอก อื
เพราะไอ้ตอนเนี้ยตอนตอนล็อกดาวน์เนี่ย

ไปยิมก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ไปลื้อหนังสือในชั้น

ได้อ่านวรรณกรรมอ่านนิยายอะไรเงี้ย
เยอะมากเลยที่ที่ไม่ใช่หนังสือวิชาการ

ไอ้นั่นไงหนึ่งร้อยปีแห่งความโดดเดี่ยว
เนี่ยเลือกหนังสือถูกด้วยช่วงเวลา

เช่นมียาหรือว่ามีวัคซีน

แต่ว่าสามารถคุมผู้ป่วย
แล้วก็สามารถรักษาคนที่ป่วยได้

สามารถบริหารอุปกรณ์ทางการแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์สามารถรับมือไหวเนี่ย
อาจารย์คิดว่าชีวิตของอาจารย์จะใช้มันเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ?
คือคิดว่ามันคงไม่กลับไปเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเราก็ไม่อยากให้ชีวิตมันถูกเปลี่ยนไปมากขนาดนั้น
เราเราก็เห็นแล้วไอ้การล็อกดาวน์มันมัน
ในแง่ชีวิตอะคนมันผิดธรรมชาติ
มันไม่มีใครล็อกดาวน์อยู่อย่างนั้นได้ใช่ไหมครับ
มันก็ต้องเจอเพื่อนเจอฝูงเจอครอบครัวอะไร
อย่างการได้กลับไปที่ทำงานวันแรกที่ออฟฟิศโอ้โหตื่นเต้นมาก
มันรู้สึกเอ้ยคิดถึงคิดถึงที่ทำงานอะไร
กลายเป็นว่าไอตอนไม่มีโควิดนะมันก็โดดเรียนกันบางทีมันก็ไม่ได้สนใจ
แต่พอเกิดโควิดแล้วต้องเรียนที่บ้านกลับรู้สึกโหยหาเพื่อนและครูให้อยากมาเจอ
มันได้ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆการไปเจอแบบเนี้ยเออมันดีกว่าอีก อืม

ไม่ตั้งความหวังว่ามันจะต้องกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นไปไม่ได้
ส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ยนะคะหลังจากที่มันผ่านมาจนถึงณวันนี้
แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมที่จะสอนกันซึ่งคงได้กลับเข้าห้องเรียนกันแล้ว
ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่

เอ่อ สิงหาคมนี้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับโควิด
จะไปถกเถียงโต้แย้งกันในคลาสในห้องเรียนของอาจารย์ประจักษ์บ้างคะ
มีเพราะเอิญสอนวิชาการเมืองเปรียบเทียบไง
เปรียบเทียบการเมืองทั่วโลก ก็ก็เหมาะเลย ค่ะ

ถ้ามันเกิด เกิดโควิดอะแล้วเราไม่เอาไปสอนเลย
ว่าโควิดมันเปลี่ยนการเมืองโลกยังไง มันก็คงแปลกๆ
เด็กก็คงบอกอ้าวอาจารย์นี่ไม่อัปเดตอะไรเลยโลกมีวิกฤตขนาดนี้

ฉะนั้นแบบ เนื้อหาก็ต้องเปลี่ยนนะก็ต้องอัปเดตเทอมที่จะถึง
เช่นแบบเราก็ต้องพูดถึงสหรัฐกับจีนใช่ไหม

หรือแต่ละประเทศรับมือกับโควิดต่างกันยังไงเพราะอะไรอะไรเป็นผล
ระบอบการเมืองเหรอหรือผู้นำหรือระบบราชการ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นเคสที่น่าสนใจเอาไปถกกัน อืม
ผมว่าเด็กก็น่าจะสนใจเพราะมันร่วมสมัยใช่ไหม
ปิดท้ายหน่อยว่าคือถ้าถามอาจารย์แบบง่ายเลยกำปั้นทุบดินแต่ว่าจะไปยากที่คนตอบ
ก็คือว่าอาจารย์คิดว่า วิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ย
สิ่งที่เป็นใจความสำคัญของมันที่อาจารย์จะฉกฉวยมัน
เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อแน่ๆเนี่ยคือเรื่องอะไรคะ?
ต่อให้ไม่มีโควิดจริงมหาลัยก็ต้องปรับตัวอยู่แล้ว
ไอ้ที่สอนเรียนกันอยู่ที่ผ่านมา
มันก็อาจจะไม่ได้ สอดรับกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เท่าไหร่
มานั่งเรียนสามชั่วโมงเอาเด็กมาอยู่ในห้องเป็นร้อยคน
แล้วเราก็อาจารย์ก็มานั่งพูดพูดพูดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
วิดมันก็ทำให้เห็นว่าโอเคมันมาทำให้เราต้องปรับตัวเร็วขึ้น
คุณไม่อยากปรับใช่ไหมแต่มันโลกมันบีบให้คุณต้องปรับแล้ว อืม
มันก็ต้องทำให้มาทบทวนว่าเอ้ยแล้วเราจะเรียนสอนต่อไปยังไงอะ
ให้มันมีประสิทธิภาพใช่ไหมโดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยอะ
แม้ว่ามันจะไม่สามารถทดแทนได้ทั้งหมดนะ
ผมก็เชื่อว่ามาเรียนในห้องเจอกันเจอหน้าเจอตาเนี่ยมันก็สำคัญ
แต่เราก็เห็นนะเทคโนโลยีมันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง อืม
เดี๋ยวนี้สมมุติเรางดคลาสอย่างเงี้ยเวลาเราจะชดเชยอะเด็กไม่ว่างตรงกัน
แล้วก็นัดเรียนออนไลน์ก็ได้ หรือถ้าเด็กไม่เข้าใจ
อยากถามเพิ่มเติมไม่กล้ามาหาอาจารย์หรือไม่มีเวลา
ก็ใครสนใจอะไรเดี๋ยวนี้นัดเฉพาะกลุ่ม
แล้วมาคุยต่อกันออนไลน์ก็ได้ เออมันก็ อืม
มันทำให้เราเรียนรู้นี่ว่าเอ้ยมันมันไอไอแพลตฟอร์มพวกนี้มันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ อืม
อันนี้คือในฐานะของคนที่เป็นอาจารย์เป็นผู้สอนนะคะ
ทีนี้เมื่อกี้ตอนแรกว่าสุดท้ายแล้วขออีกสุดท้ายหนึ่งจุดห้าค่ะอาจารย์
ในฐานะพลเมืองคิดว่าอะไรที่เมื่อเราเผชิญแล้วในช่วงโควิดแล้ว
หลังจากนี้เราคงได้ใช้มันแน่
เห็นแล้วว่ามันแบบการทำงานอะกับคนอื่น ที่เป็นเครือข่ายอะ
มันทำให้มีพลังมันทำให้เห็นเลยว่าเป็นปัจเจกชน
นะหมายถึงอยู่คนเดียวของเราทำอะไรคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวอะ
เราก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรอกหรือเราไปทำอะไรไม่ได้อะ
แต่โควิดมันทำให้เราเห็นไงว่าโอ้โหไอการอยู่แบบคนเดียวเนี่ยมันไม่ work เนาะ อืม
รวมถึงในการทำงานด้วยอะไรเงี้ย
มันยิ่งทำให้คนโหยหาหรือตัวเองอะว่าโหยหาว่าเฮ้ยเป็นพลเมืองไทยอะ
คุณอยู่คนเดียวเมื่อไหร่คุณตายเลย อืม
จะไปเรียกร้องจะไปทำอะไรมันไม่ได้หรอกไม่มีไม่มีพลังไม่มีใครสนใจ

มันยิ่งทำให้เห็นว่าการรวมกันเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายอะ
มันทำให้เกิดพลังยังไง อืมมันยิ่งชัดขึ้นมา อืม ค่ะ
เมื่อได้ยินคำตอบตามนี้แล้วถ้าเห็นกิจกรรมใดก็ให้ไปที่ประจักษ์กล้องได้นะคะ
อาจจะเป็นพลเมืองที่เป็นผู้นำ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ประจักษ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบสละเวลามาให้กับพวกเรา

ก็คืออาจารย์ประจักษ์นะคะนักรัฐศาสตร์ที่เป็นนักรัฐศาสตร์รุ่นใหม่ที่หลายๆคนน่าจะเห็นงานนะคะ
ทีนี้หลังจากนี้ค่ะเราจะสัมภาษณ์ใครคุณผู้ฟังรอติดตามในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันเสาร์สิบโมงนะคะ